ค่ะข้าวใส่ไข่

จริงต้องให้เขาถอดเมื่อกี้เขาถอดในห้องแต่งตัว

เอาง่ายพายุวันนี้เข้ามาแล้ว

เมื่อวานตอนแรกบอกว่าจะเข้าสี่ทุ่มใช่ไหมคะ
รุปแล้วคือเข้าทุ่มนึงก็คือเข้าก่อนกำหนด
แล้วก็วาลินชำราบอุบลเนี่ยเจอหนักเลย
เพราะว่าคือก่อนหน้านี้เขามีการอบพยพชาวบ้านไปที่เต็นท์ศูนย์พักพิงใช่ป่ะคะ
ปรากฏว่าพายุว่าลมแรงมากต้นไม้โค้น
พอโค้นเสร็จปุ๊บไปฟาดลงเต็นต์ผู้อพยพอะค่ะ
มีชาวบ้านที่นอนอยู่บาดเจ็บหนึ่งคนแต่ว่าไม่ได้เจ็บสาหัส
สุดท้ายอบพยพจากบ้านไปอยู่เต็นต์ต้องอบพยพจากเต็นต์เข้าไปในโรงเรียนอีกรอบหนึ่ง
อ๋อเหรอใช่ค่ะแล้วตอนนี้น้ำก็ท่วมหลายพื้นที่มากนะคะ
วันนี้กรมอุตุก็ออกประกาศฉบับที่๒๒
คือตอนนี้ต้องบอกว่าโนรูเนี่ยจากไต้ฝุ่นเป็นโซนร้อนเป็นดีเปรชั่นแล้ว

ตอนนี้เขาบอกว่าความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เคลื่อนที่ที่ความเร็วสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่มหาสารคามอำเภอบรบือ
มันอยู่ใกล้กับร้อยเอ็ดถูกต้องไหมมหาสารคาม
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมแต่ใช่รู้สึกจะอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะก็จริงก็เป็นโซนอีสานที่ต้องเตรียมรับมือ
บอกว่าวันนี้ถ้าเอาตามประกาศที่เขาบอกเมื่อวานนะคะ
วันนี้อีสานทั้งภาคกลางทั้งภาคแล้วก็เหนือทั้งภาคต้องเฝ้าระวัง
เพราะเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเดี๋ยวมันจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
แต่มันก็ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้วย
ภาคใต้อ่าวไทยก็เลยยังคงมีลมแรงอยู่นะคะ
ฝนก็ยังตกหนักหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนัก
ภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพ ปริมณฑล ตะวันออก และภาคใต้
พูดง่ายคือทั้งประเทศนั่นเอง
ส่วนจังหวัดที่คาดว่าฝนจะตกหนักในวันนี้นะคะ
ภาคเหนือก็คือลำพูนลำปางน่านแพร่อุตรดิษสุโขทัย
ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิศนุโลกเพชรชบูรณ์
อีสานค่ะเลยหนองบัวลำพูอุดรชัยภูมิขอนแก่นกาลสิน
มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ
ภาคกลางเกือบทั้งภาคอะค่ะ
นครสวรรค์อุทัยชัยนาฏสุพรรณลบบุรีสระบุรีสิงห์บุรี
อ่างทองอายุทยากาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร
นครปฐมกรุงเทพปริมณฑลโดนหมดนะคะ
ตะวันออกก็เกือบทั้งภาคนะคะ

ส่วนพรุ่งนี้อย่างที่บอกค่ะภาคเหนือก็เฝ้าระวังกันเกือบทั้งภาค
อีสานเนี่ยลดลงจะเหลือแค่แถวเลยหนองบัวลำพูอุดรหนองคายบึงกาฬ
สกลชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามโคราชบุรีรำ
ภาคกลางก็ยังคงเฝ้าระวังเกือบทั้งภาคอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นก็คือเอาง่ายว่าอย่าประมาทนะคะในช่วงจนถึงเนี่ย
สุดสัปดาห์เนี้ยวันศุกร์ ใช่ค่ะ วันศุกร์นี้ ตามที่เขาเตือนกันไว้
ใช่แล้วก็ตอนนี้ที่สนามบินขอนแก่นค่ะแจ้งเตือนแล้ว
ใครที่จะโดยสารเที่ยวบินพาณิชย์ในเส้นทางต่างจากขอนแก่นไปเนี่ยนะคะ
เผื่อเวลาเดินทางเลยประมาณสามถึงสี่ชั่วโมง
คือจากที่ปกติเราจะเผื่อแบบชั่วโมงนึงก็บวกเพิ่มไปเป็นสี่ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงอะค่ะ
เผื่อไว้ก่อนเลยเพราะว่าฝนจะตกอย่างต่อเนื่อง
ถนนบางเส้นน่าจะได้รับผลกระทบการเดินทางก็น่าจะติดขัด
แต่ที่ขอนแก่นเขายังยืนยันว่าทุกเที่ยวบินยังให้บริการได้ตามปกตินะคะ

เมื่อวานมีแคนเซิลประมาณแปดไฟล์ท
แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะเฝ้าระวังชั่วโมงต่อชั่วโมง
เพราะว่าต้องยอมรับความเอาจริงนะพายุมันก็อ่อนตัวลง

พอสมควรมันก็ไม่ได้หนักเหมือนที่เราตั้งเป้า
แต่ก็คือถามว่าน้ำท่วมไหมต้องยอมรับน้ำท่วม
แต่ก็คือดีที่เราตั้งเป้าไว้หนักเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็เฝ้าระวังกันทุกพื้นที่
กรุงเทพกรุงเทพตกตั้งแต่เมื่อคืนเหมือนกันแต่ว่าตกไม่หนักใช่ไหมคะ
มีที่ไหนน้ำท่วมบ้างหรือเปล่าก็ตกเรื่อยแบบ
ตกไม่หยุด ตกไม่หยุดแต่ก็ตกไปเรื่อย ตกไม่หยุดอะ
รื่อยอย่างเงี้แต่ว่าไม่ได้หนักมากอะไรอย่างเงี้ยตกไปเรื่อย

ตกอย่างนี้คือมันยังไม่ท่วมเอาง่ายคือมันจะเปียกเฉย

แบบไม่ต้องเปิดแอร์ก็นอนได้
เพราะว่าคนนั้นเขาหนัก

แล้วก็หลายคนก็บอกเฮ้ย มันก็ไม่หนัก

คือมันไม่หนักอย่างที่เราตั้งกาดกันไว้หรือตั้งเป้ากันไว้
ล่าสุดก็ตอนใกล้หกโมงคุณแม่เขาบอกว่า
ฉบับที่ยี่สิบสามก็บอกว่าตอนนี้คือขึ้นที่

พิจิตรอำเภอโพทะเลเริ่มฝนตกหนักแล้ว
ราชบุรีตกทั้งวันตอนนี้ยังตกอยู่เลย

เพราะเขาอาจจะ เขาจะไม่ให้ใช้แบงค์ยี่สิบกันแล้ว เขาจะไม่ใช้แล้ว

แต่คนที่มีอยู่ก็ใช้ได้นะฮะ

ก็ส่วนหนึ่งการที่แบบเงินหายไปอย่างนี้คือ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนสิบสิบบาทก็เป็นแบงค์สิบ

มันจะน้อยสุดก็คือเป็นห้าสิบบาทแล้ว

แล้วแปลว่าค่าครองชีพเราสูงขึ้นนะถ้างั้น

แต่ในอนาคตมันจะมองไม่มีให้เห็นเหมือนแบงค์สิบบาท

บิดบิดบิดบิดนี้ แต่พี่หนุ่มไม่ทันแบงค์สิบนะ แต่ว่าทันเหรียญบาทเก้าเหลี่ยม ไม่เพราะอันนี้

ว่าเห็นในพิพิธภัณฑ์ไงไปดูในมิวเซียม

จะให้ตังค์เนี่ยเหรียญเนี้ยไปโรงเรียน ห้าบาท อันนี้คือบาทหนึ่งใช่ไหมคะ อ๋อห้าบาท ห้าบาททานสิฉันเออทานเหลี่ยมที่เป็นรูปครุฑน่ะใช่ไหมครุฑบินน่ะฉันทาน

ซึ่งวันนี้แบงค์ชาติเขาสั่งระงับการใช้แบงค์ยี่สิบนะฮะหลังจากพบตัวเลขเนี่ยผิดปกติ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าสาเหตุที่จะต้องนำนำตัวเลขเนี่ยออกไปก็คือต้องเร่งนำออกจากระบบอะแองจี้เข้าใจป่ะ
เขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยคือคนก็ถามกันว่าไอ้ธนบัตรนะฮะพอมอเลอร์ชนิดยี่สิบบาทเนี่ยมีลักษณะบกพร่อง
คือไม่ได้ทั้งหมดนะเฉพาะบางรุ่น นึกออกไหมคะบางรุ่นไอ้รุ่นที่แบบว่ามีการผลิตใหม่เนี่ย
เพราะมันมีความผิดปกติไปเขาก็เลยต้องระงับบางคนบอกอ้าวแล้วเรามีแบงค์ยี่สิบอยู่เนี่ยยังจะใช้ได้อยู่ไหม
เขาก็บอกว่าประชาชนเนี่ยยังสามารถใช้ธนบัตรดังกล่าวชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ
แล้วก็สามารถนำธนบัตรดังกล่าวเนี่ยมาแลกกับธนาคารพาณิชย์แล้วก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจต่างๆได้ตามปกตินั่นแหละ
แต่วันนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยกำลังเร่งดำเนินการนำธนบัตรเหล่านี้ออกจากระบบ
อยู่ในระหว่างการตรวจสอบครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามที่ว่าจะไม่มีแบงค์ยี่สิบเลยคงไม่ใช่
มันเฉพาะรุ่นเฉพาะรุ่นที่แบบว่ามีปัญหาในการผลิตออกมาเขาก็ยอมรับออกมาว่ามีรุ่นที่ผลิตออกมาใหม่ใหม่เนี่ย
อ๋ออันนี้ฉันไม่ทันว่ะเธอ
เป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ย เนาะ ที่บ้าน
ไม่ทันน่ะ ไม่ทันเพราะเราทันอยู่ในอยู่ในมิวเซียมแล้วไง
ไม่ทันจริงพี่หนุ่มทันได้ไง

มีใบห้าบาทด้วยใช่ไหมคะฮะแบงค์ห้าบาท แบงค์ห้าบาทก็มี มีเหรอเมื่อก่อนอะ

สีออกเนี้ยแหละ แบงค์บาท search ดูได้เลยมีนะ ฉันทันแบงค์สิบ สมัยเด็กๆ

คุณหนุ่มอายุเท่าเราทันแบงค์สิบแน่นอน

เป็น แบงค์บาทพศอะไรอะ
แบงค์บาทก็จะเป็นอย่างนี้ไงมดดำไม่เคยเห็นนะ
เนี่ยเป็นอย่างนี้สีน้ำเงินน้ำเงินอย่างเงี้ย

เนี่ยแบงค์บาท แบงค์เป็นเลขไทยหนึ่งบาท อืม

ยี่สิบเนี่ยก็สามารถใช้ได้ตามปกตินั่นแหละ

เขาคงจะหยุดผลิตคงจะหาวิธีการ

มีปัญหาอยู่ตอนเนี้ยไม่น่าจะเป็นรุ่นเก่าหรอกถูกต้องไหมเราไปครบทรงชาติกันแป๊บนึงฮะ
เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อครับ
คุณหนุ่มเชิญฮะ ดี เอส ไอ จ่อเรียกสอบสองพยานลูกทีมกระทิง
ก็มีเพจนะครับเขาได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลนะฮะ
ของเหล่านักแสดงเนี่ย โดยพาดพิงบอกว่าอ่า
กระทิงเนี่ยถูกโยงเป็น upline ของแชร์ฟอเร็ก ต่อมากระทิงเนี่ยได้ออกยืนยันว่า
ไม่ได้ชวนใครร่วมลงทุนแล้วก็ยินดีให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมด
หากผิดจริงเนี่ยก็พร้อมจะออกจากวงการบันเทิงล่าสุดนะครับ
มีรายงานความคืบหน้าเพิ่มเติมบอกว่า พนักงานสอบสวนกรมสอบสวน
ที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองตุลาคมนี้และเตรียมเรียกผู้เสียหายนะครับ
ที่เป็นดาวไลน์ของกระทิงเนี่ยมาสอบปากคำอีกสองคนครับ
ซึ่งหนึ่งในสองคนที่เรียกมานั้นเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง
แต่ไม่ระบุว่าเป็นใครนะครับส่วนผู้ต้องหาอีกหกคนนะฮะ
ที่ ดี เอส ไอ นั้นออกหมายเรียกไปก่อนหน้านี้ได้มีกำหนดนะครับ
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่สี่แล้วก็ห้าตุลาคม
ทำให้ผู้ต้องหาในล็อตที่สามถูกออกหมายเรียกครบแล้วทั้งหมดสิบหกคน
ขณะที่แมนกับใบเตยเองก็ได้ขอเลื่อนนำส่งเอกสาร
แก้ข้อกล่าวหาออกไปวันที่สิบเจ็ดตุลาคมจากเดิมนะครับ
ที่มีกำหนดก็คือสามสิบกันยายนนี้นะครับ โดยอ้างว่ามีข้อมูลและก็เอกสารจำนวนมาก
ที่ต้องดำเนินการนอกจากนี้ครับพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียก
นักแสดงชายปอปลาเป็นครั้งที่สอง อืม
เพื่อให้มารับทราบข้อกล่าวหาในคดี ฟอเร็กซ์ เรื่องของการฟอกเงิน
โดยนักแสดงชายคนนี้เคยถูก ดี เอส ไอ ยึดรถ ที่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะ
เนี่ยนะครับก็ซึ่งทางฝั่งของไตรฤทธิ์อธิบดีดีเอสไอบอกว่า
หลังจากนี้จะตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ต้องหาทั้งหมด
แล้วก็จะมีการ ดูข้อมูลต่อไปว่ายังไง
นะฮะ แค่นั้นเอง จบแล้วนะ อะ เนี่ย อืมแค่นี้ อืม
อีกหนึ่งเรื่องพรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่แบบทุกคนจะต้องจับตามอง
ใช่ค่ะ เราเชื่อว่าทุกสถานีจะมีการรายงานสด
ใช่ค่ะ ทั้งหมดเลยจะมีรายการพิเศษกันเกือบหมดเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐทีวีของเรามีไหมฮะ ก็ช่วงบ่ายสามก็ติดตามค่ะ
ต้องติดตามอยู่แล้วจะต้องมีการถ่ายทอดว่าอืม
พรุ่งนี้เป็นวันตัดสินแล้วล่ะว่าคำว่าแปดปีของนายกตู่
จะเป็นยังไงหลังจากนี้ปุ๊บการเมืองจะเป็นยังไง
เขาก็เริ่มมีสองกระแสว่านายกอาจจะต้องกลับมาค่ะ
ทำงานต่อ บางคนก็บอกว่าอ้าวหมดแล้วล่ะพรุ่งนี้นายกตู่
เหลือเพียงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมอย่างเดียวแล้วล่ะ
พรุ่งนี้อำนาจศาลทั้งหมดคือสารรัฐธรรมนูญจะเป็นคนตัดสินว่าคำว่าแปดปีเราไม่ต้องไปนั่งบอกแล้วล่ะว่าเริ่มต้นวันที่เท่าไหร่
พรุ่งนี้ศาลท่านก็จะเป็นคนบอกหมดเลยว่าแปดปีเนี่ยนับตั้งแต่วันไหน นะฮะ อืมใช่ค่ะ
แต่ขนาดเดียวกันหลายคนก็ได้เตรียมตัวว่าพรุ่งนี้อย่างแรกเลยต้องรองรับสื่อมวลชนที่จะมารายงานแล้วก็เกาะติดสถานการณ์
การอ่านคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะฮะในกรณีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนุนมาตราที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบวักสาม

ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูลหรือไม่
พรุ่งนี้แหละคือคำตอบไม่ต้องคาดเดากันแล้ว

ขณะเดียวกันตุลาการสารรัฐมนูลเนี่ย
เขาก็จะประชุมปรึกษากันก่อน

ซึ่งนายกเขาก็มีหลักฐานชี้แจง
คุณมีชัยก็ได้ชี้แจงไปแล้ว

ก็คือว่าคุณมีชัยเขาก็ชี้แจงว่า

อ้าว ลืมบันทึกการประชุม

คือเขาบอกเอ้ามันมีการลืมบันทึกการประชุมได้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้

ให้ไปดูพรุ่งนี้ว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง

ก็จะเกาะติดสถานการณ์

ถึงเหตุบ้านการเมืองของจริงเลยล่ะ

ทางสารรัฐมนุนเขาจะมีการถ่ายทอดสด

สำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยขนาดนี้

การนำแผงเหล็กมาวางตามแนวบริเวณ
ด้านหน้าสำนักงานเพื่อแสดงถึงพื้นที่ขอบเขตของอำนาจ
ประกอบกับไม่ให้บุคคลเข้าออกใช้พื้นที่ดังกล่าว อืม ซึ่งก็มีหลายหลายคนบอกว่าเอาละ พรุ่งนี้คนที่จะตั้งแบบว่า

เขาก็ขอร้องว่าอย่าพึ่งเลย

ให้รอฟังศาลก่อนว่าท่านพิจารณาออกมาว่ายังไง

เย็นเดี๋ยวรอฟังคำพิพากษาก่อนว่า

ขณะเดียวกันมงคลกิจ
นะฮะสุขสินธารานนท์
ทำไมเหรอ อะไรนะคะ ไม่กำลังบอกว่าฝั่ง

เขามีความเคลื่อนไหวยังไงบ้าง ทุกคนเงียบเงียบกริบ

ว่าสรุปแล้วไอ้แปดปีเนี่ยเพราะมันมีผลหลายอย่าง
เพราะบางคนบอกว่าแปดปีของนายกเริ่มจากวันไหน

ว่าแปดปีนายกคืออะไรเพราะมันการเริ่มต้นใหม่
แล้วหลังจากนี้ปุ๊บใครจะเป็นนายกต่อ

หรือลุงป้อมจะรักษาการนายกอีกยาว

อ้าวเพราะเอเป็กเดือนหน้า ใช่ก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะว่ามันก็ยังไม่หมดวาระสภาถูกป่ะคะ
ถูกมันไปปลดหมดมีนาคมที่เรานับวัน๑๘๐วัน

ที่บอกว่าห้ามหาเสียงห้ามใส่ซองห้าม

ยี่สิบสี่จนไปถึงยี่สิบสี่มีนาคมร้อยแปดสิบวันอะ

เพราะฉะนั้นหลังจากนี้แต่อย่าลืมว่าบ้านของเราเนี่ย

วันนี้โอเคละใบเดน

เพราะว่าหลังจากที่มีสีจื้อผิงเนี่ย

ปฏิวัติโดนกักตัวอยู่ในบ้านของเขา
เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นงานแรกที่สีจื้อผิงเนี่ย

ใช่แต่เหมือนแต่เหมือนข่าวเรื่องนั้นเขาบอกว่า
สรุปมันไม่ไปจริงเพราะเขาออกมาปรากฏตัวแล้ว

ประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีโอกาสรับสีจื้อผิงเนี่ย
ใครจะเป็นคนออกไปต้อนรับล่ะ

คือถ้าคิดแบบง่ายเลยก็คือ

สองคนเท่านั้นที่จะต้องเป็นคนไปรับผู้นำประเทศ

ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการนับร้อยแปดสิบวัน

เดี๋ยวมันมันแสดงถึงความไม่มีเสถียรภาพ

น่าจับตามองทั่วโลกจับตามองหมดเลยล่ะ
เพราะว่าเป็นการเคลื่อนไหวของมังกร

ที่พระสยามเทวาธิราชเนี่ย

ขอให้สารรัฐธรรมนุนตัดสินวาระแปดปี

ก็ได้ซ้อมวิ่งรอบ
ภายในอาคารรัฐสภาจำนวนหนึ่งรอบ

ที่อาคารรัฐสภาจำนวนเก้ารอบอีกครั้งหนึ่งอืม

ท่าทีของพี่เต้คือเขาบอกว่า

คุณไปช่วยเอากระสอบทรายวางไว้ตามริมแม่น้ำไหม

พระรามเจ็ดอะมันติดแม่น้ำนี่

เขาบอกคือตัวแทนของสารตุลาการรัฐมนูล

ให้สารรัฐมนูลเนี่ยคิดให้หนัก

เพราะการตัดสินใจของท่านคือ

ขอให้ท่านตัดสินใจอย่างไรเลือกอย่างไรเนี่ย

ควรตอบแทนในเรื่องส่วนตัว

ตัดสินดีเพราะอายุเกือบเจ็ดสิบปีกันหมดแล้ว

ระวังไปก้าวล่วงศาสตร์นะ

ตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะเขารวมเท่ากับตุลาการศาลเลย

ก็คือถือว่าผิดเท่ากับก้าวล่วงศาลเหมือนกัน

ก็อีกอึดใจเดียวอะเนาะ

สีสันไหม
แต่จริงเขาชอบเป็นสีสันให้

ให้วงการการเมืองแล้วก็ให้วงการข่าวไหมพี่เต้

กันว่าสีสันในสภาพผู้แทนราษฎรอะ
ได้มิ้นแต่มันเรื่องซีเรียสไง
มันเรื่องซีเรียสว่าใครจะเป็นนายกคนต่อไป

แล้วการประชุมพวกนี้มันจะทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นไหม
หรืออะไรตรงนี้มันน่าจับตามองมากกว่า

แต่มเก้ารอบมันน้อยไปไหมอะ

แล้วเธอจะไปสนใจอะไรกับการวิ่งเก้ารอบสิบรอบ

ก็น้ำท่วมสูงดีตอนนี้สูงดี
เอาสถานการณ์โควิดดีกว่าอันนี้
โควิดคือใกล้จะหนึ่งตุลาคมแล้ว

เอาสรุปหนึ่งตุลาคมมันจะไม่ใช่โรคติดต่อร้ายแรงแล้ว
เป็นแค่โรคติดต่อเฝ้าระวัง
เขาก็เลยถามว่ามาตรการต่างที่จะผ่อนคลายคือยังไง

สถานที่ประกอบแบบพวกร้านอาหารสถานบันเทิงอาบอบนวดต่างก็คือ
กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้เลยหรือเปล่านะคะ
เรื่องนี้รองอธิบดีกรมอนามัยเขาก็บอกว่า
พอเราปรับลดระดับโควิด สิบเก้า ให้เป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังหลัง หนึ่ง ตุลาคมนี้แล้วเนี่ย
มันก็จะมีการผ่อนคลายมาตรการมากขึ้นแหละ
แต่ในการผ่อนคลายนี้เนี่ยมันก็ยังคงต้องใช้มาตรการ
ตามพรบโรคติดต่อกับพรบการสาธารณสุขอยู่

อย่างเช่นร้านอาหารอาบอบนวดสถานดูแลผู้สูงวัยและเด็ก
ตลาดสระว่ายน้ำอันนี้ก็ยังคงจะต้อง
ปฏิบัติตามพรบสองพรบนี้อยู่

แต่อาจจะมีการผ่อนปลนรายละเอียดมากยิ่งขึ้น
ส่วนประชาชนหลายคนถามแล้วเอ๊ะ

ถูกต้องคือถ้าใครป่วยให้รักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน
คือถ้าหยุดได้ให้หยุดรักษาตัวเองที่บ้าน
แต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปข้างนอกจริงใส่หน้ากาก
แล้วก็ระมัดระวังตัวเองก็คืออย่าแบบอย่า
เดือดร้อนคนอื่นอย่าไปแพร่เชื้อคนอื่น อย่าไปเป็นภาระสังคม
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยเนี่ย

ว่าสมมุติเข้าห้างเข้าอะไรเนี่ยต้องสวมหน้ากากอนามัย
อันนี้เป็นมาตรการของทางภาครัฐ
หลังหนึ่งตุลาคมไปบางที่อาจจะไม่ไม่บังคับแล้ว

แต่รองอธิบดีกรมอนามัยบอกว่าขออนุญาตอ่านตาม
ขอให้ผู้ใช้บริการมีจิตสำนึกในการป้องกันตนเอง
และถ้าจำเป็นต้องเข้าสถานที่แออัดหรือสถานที่เสี่ยง

คิดว่าสังคมไทยมันก็ถึงเวลาสังคมที่

ญี่ปุ่นแม้กระทั่งไม่มีโควิดเขาก็ใส่กันนะ
คือญี่ปุ่นเกาหลีใส่อยู่แล้ว ญี่ปุ่นใส่ด้วยสองเหตุผลคือหนึ่งคือถ้าเป็นหวัดเขาใส่ เขาใส่กันอยู่แล้ว

เพราะว่าการไม่แต่งหน้าออกจากบ้านคือการไม่มีมารยาทของญี่ปุ่นนะคะ
ใช่เขาไม่ใส่หน้ากากอนามัยผู้หญิงอะ
อ๋อเหรอ แต่งหน้าคือ ไม่มีมารยาท จริงคือถ้า ถ้าถ้าหน้าสดถือว่าไม่สุภาพ
ถือว่าไม่ให้เกียรติสถานที่ถ้าไม่แต่งหน้าไปทำงาน
ตั้งแต่ว่าพี่มดดำเห็นชัด มดดำนี่ชัดตลอด

จริงเหรอ ใช่ ไม่ได้แต่งเองไง

ใช่ค่ะส่วนเกาหลีเนี่ยคือพวกฝุ่นละอองเขาเยอะแล้วอากาศเขาหนาวเลย

คนถามว่าหลังหนึ่งตุลาเรากลับไปใช้ชีวิตเหมือนเมื่อก่อนได้เลยไหม
เขาบอกว่าคงจะไม่ใช่ซะทีเดียว
คือบางคนเองก็อุ่นใจกับการใส่หน้ากากอนามัยไปแล้ว
ใจใช่ไหมคะอุ่นใจเออก็คือคือเพราะว่าพวกพี่ยังไม่เคยเป็นไงเป็นเป็น
เราไปตรวจสอบคือพี่ยังไม่เคยเป็นเลยอะแล้วก็แล้วก็เอ่อมดดำเป็นแล้วใช่ไหม
ก็เลยแบบรู้สึกว่าเออแบบปลอดภัยมันอุ่นใจอะ
แต่อยากให้ทางที่ทำเนี่ยการวิจัยอย่าเอาอย่าเอาเลือดพี่หนุ่มไปจริง

คือหน้ากากอนามัยตอนนี้บางคนสบายใจอุ่นใจที่จะใส่
แล้วก็เหมือนกันเนี่ยอย่างบางทีช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดมันช่วยป้องกันได้

คือเขาบอกในแง่ที่ว่าถ้าจำเป็นจริง
แปลว่าถ้าคุณหยุดได้คุณควรหยุดลาป่วยก็ได้
เพราะว่าบริษัทมันมีมันมีแบบโคต้าลาป่วยใช่ป

ส่วนใหญ่บริษัทใหญ่เอาพูดตรง

คือป่วยแล้ว อาจจะเป็นโรคนู้นนี้ ค่ะ

ก็ต้องถูกไหมก็ต้องดูแลตัวเอง
แล้วคือบางทีเนี่ยหน้ากาก

ใช่ สำหรับคนที่เป็นอะบางทีเขาอะ
มืออะจับ มือหรืออะไรก็แล้ว
หรือคือมันมันมันมันหลายมันหลายอย่าง

เขาเลยบอกว่า ให้มีจิตสำนึกในการป้องกันตนเอง ให้เลือกเอา

ใช่แต่ว่ามีคำเตือนฝากถึงผู้ประกอบการ

คุณจะปลดมาตรการเรื่องการใส่หน้ากากอนามัย

ไม่ว่ากันนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า

พรบการสาธารณสุขยังมีบทลงโทษอยู่
เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ก็ดูแลกันให้ดี

อย่างแรกเลยหนึ่งตุลาความเปลี่ยนแปลงที่จะต้องเจอ

เพราะรัฐบาลเขาประกาศมาให้นางว่าไปบู๊ไปบู๊ไป

จนวันนี้มันถึงวันหมดอายุแล้วอะ

เลขไทยอังกฤษไม่ตรงกัน

เอาใบที่มีปัญหาเนี่ยออกจากระบบ

ก็ไว้เกรงราคาแบบ แบงค์ นั้นได้ อ่าเป็นแบงค์แปลกไป อืม นั่นแหละใช่
แบงค์ผิดพลาดก็ตามใจมึงอุ๊ย หลุดปาก
แบงค์ผิดพลาดก็ตามใจเขาเออแต่นี่เขาเขียนไว้มึงนะ
ใครก็สะสมก็ใช้ไป เจี๊ยบครับใครสะสมก็ใช่ไปไม่ใช่ใช้
ใช้ใช้คือไม่โทนนะเจี๊ยบนะไม่ใช่ไม่เอกนะฮะ
คุณจะเป็นเพจดังใหญ่ขนาดนี้คุณต้องสะกดให้ถูกนะเจี๊ยบนะ

อะไรนะโอ้โหอีเจี๊ยมันแว้งกูไม่รู้กี่ทีแล้ว

มันเปิดวอลกับพี่มานานแล้วเนี่ย

เก็บเพราะที่ขาดที่เปื่อยก็เลิกใช้
ยังมีแบงค์ยี่สิบใช้ไปอีกนานไม่ต้องตื่นเต้นตกตกใจ

ไม่เกี่ยวกับเงินฟ้องเงินเฟ้ออะไรเข้าใจไหมจ๊ะ

เสิร์ตสาวสาวอะ ต้องไปคุยกับพี่เล็ก ผม

ผมทันนี้เลยนะผมอะชีวิตผมอะ

เคยได้ยินแต่ไม่รู้ อันนั้นทีสเกิร์ตเหรอคะ ไม่ใช่

แม่ของพี่แอมอีกทีหนึ่งใช่ไหม รวมดาวสาวสยาม

แม่แดงอะแม่แดงแม่แดง
ไม่เคยได้ยินมั้งเหรอ เฮ้ยทำไม

ไปเชิญ อีหนุ่มที่เวลากูนอกเรื่องมึงรีบเอากลับมา

เปิดเมื่ออ่านเหมือนคนจะตายคนส่งมาว่ายังไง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

ถ้ามันไม่เกิดจากห้องแล็บก็เกิดจากคนไปกินข้างคาว

วันนี้นายแพทย์รังสริตนะครับกาญจนวนิชเนี่ย
อาจารย์แพทย์โรคหัวใจภาควิชาอายุระเวท
คณะแพทยศาสตร์มชหรือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ย
เขาโพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊กเห็นว่า
เชียร์ให้คนไปกินค้างข่าวเป็นยาบำรุงแบบนี้

มันแสดงให้เห็นว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
การเกิดโรคระบาดหยุดโลกเศรษฐกิจพังคนไทยจำนวนนึง

มนุษย์ต้องไม่บริโภคค้างคาว
และสัตว์ป่าอีกหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะฮะ

เขาบอกว่ามันอาจจะมีเชื้อโรคเยอะพอสมควร
ขนาดนี้ยังมีไวรัสในสัตว์อีกประมาณหนึ่งหมื่นสายพันธุ์นะฮะ
ที่พร้อมจะข้ามมาระบาดในมนุษย์
ซึ่งจะเป็นต้นต่อการระบาดครั้งใหญ่อีกหลายรอบ
กรมอุทยานกรมควบคุมโรคเนี่ยต้องเฝ้าระวังจัดการอย่างจริงจัง
ผมเห็นกระทรวงสาธารณสุขส่งตัวแทนระดับสูงเนี่ย
กำจัดแหล่งก่อโรคอย่างนี้แล้ว

ผมอยากเห็นการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมสักทีหนึ่ง
กำจัดการค้าสัตว์ป่าเพื่อการบริโภค
อันนี้อันดับแรกเลยที่เราจะต้องพูดถึง
การเอาสัตว์เลี้ยงนะฮะให้หมดสิ้นไป
ตอนนี้ก็ยังมีการขายสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่ากัน
ถ้าเรายังไม่ได้รับบทเรียนจากสามปีที่ผ่านมา
มนุษย์เราน่าจะไปสปีชี่ที่เรียกได้ว่าโง่เขาที่สุดครับ

แต่ก่อนนี้มันมีคลิปไอ้นี่ค่ะที่คนกินค้างคาวแบบเป็นเป็นอะ
ไม่แต่คือประเด็นคือสงสารค้างคาวด้วยคือ
กินแบบคือฉีกตอนมันยังไม่ตายแล้วมันก็ร้องอะไรอย่างเงี้คือ
เดี๋ยวนี้คนเราเปิดพิษดารกันเยอะมาก

มันอยู่ในถ้ำไงแล้วเราก็ไม่รู้มันมีเชื้อแบคทีเรียเชื้ออะไรขึ้นมาหรือเปล่า
ผมเชื่อไหมพี่เคยไปงานบ้านมดดำอะ

ตอนนั้นน่ะพี่เดินไปปุ๊บสารพระภูมิอยู่ข้างหน้า
อ้ำอธิชาติมีเดินไปยืนอย่างนี้

กล้ามได้ขึ้นอย่างนี้ผมพี่คิดว่าสมบัติเมธานีตอนนั้น

แล้วกล้ามอ้ามไอ้กล้ามของอ้ำใหญ่มากไง
แล้วมันยืนอย่างเงี้ย
เธอเนี่ยควรจะเป็นตุ๊ดที่สุดเลยรู้ไหม

เธอควรจะสลับกับฉันควรจะเป็นผู้ชาย
คุณรู้ไหมอ้ำเวลาแกะปูให้นัททำไง
เออ นัดนัดเดี๋ยวพี่แกะปูให้
เธอไปเห็นเขาแกะปูมาตอนไหนอีบ้า

อีกครั้งหนึ่งนะ เขาแกะปูท่านี้

แน่นอนพี่แกะปูให้นะ

ทำไมคุณแม่ยอมให้พี่อ้ำไปเป็นสามีที่แท้จริง

ไปมีผู้หญิงไหมเธอ ไม่มีมีแต่เขาให้ฉันเธอเป็นผู้ชาย แต่คุณก็ชอบให้นู่นให้นี่เขาตลอดเวลา
ที่ให้ฉันพอๆกับเธอนั่นแหละอะ พูดตรงๆให้เงินฉันด้วยพอๆกับเธออะ โอเค โอ้ย คุณนี่ มันสารแหนจริงเลย นี่ เจี๊ยบเล่นพี่อีกแล้วนะ เนี่ยเห็นเขาบอกว่าเขาจะแค่พิมพ์ไม้เอกไม้โทผิด

ฉันรักเธอเจี๊ยบทำหน้าที่แทนฉันด้วย

โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
โอเคก็เมื่อสักครู่นี้พูดถึงรวมดาวสาวสยาม
นี่คนก็ทักเข้ามากันเยอะมากเลย
นะครับก็มีนี่นี่ผมเปิดให้ดูเลย
ดูสิ นี่รวมดาวสาวสยาม เป็นรายการร้องเพลงเหรอคะ ไม่เป็นรายการ เนี่ย
ยิ้มสิยิ้มสิผู้ชมรายการ
ยิ้มสิยิ้มสิเออนี่แหละรวมดาวสาว
จะมีแบบเต้นแบบเป็นหางเครื่องที่เต้นเต้นอะที่ชุดนู้นเขาก็มาออก
รายการพวกนี้แหละเป็นวาไรตี้ยุคแรกแรกเลยเนี่ยวินยู
จันเจ้า รู้จักไหม รู้จักไหม ต้องรู้จักบ้างเป็นรากเง่า
ยิ้มสิให้มันชื่นบาน เธอคุยกับหมอรักได้เป็นวันๆนั้นเนี่ยถ้าเธอคุยกันอะ คุยกันเนี่ยหมอรักชอบคุยอะไรอย่างเงี้ยเธอ ทำไมนะ เรื่องเก่าๆโบราณโบราณใช่ไหม เออเรื่องโบราณโบราณ
สนุกนะจริงๆแล้วอะ แต่มันคลาสสิกอย่างที่เรียกว่ามันคลาสสิก ใช่คลาสสิกคลาสสิกใช่ อะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะศึกคชสารนะครับสองแก๊งเจอกันโดยบังเอิญประทะกันกลางถนนนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เลยนะฮะนายทรัพย์ทวีกุศารีท่านก็เป็นนายกองค์
การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานนะครับที่อำเภอสนามชัยเขต นี่ฮะ มาแล้วครับคือ เห็นไหมฮะ คือ ช้างมันเยอะจริงๆเธอ ไปถึงช้างเลยเหรอคะ
หนึ่งสามศูนย์หกด่านทัพกำนันนะครับ เนี่ยนะฮะรวม
นะครับ คือให้มาปิดถนนนะครับช่วงบ้านนายาวที่แถวแถว

หลังช้างป่าสองกลุ่มเนี่ยบังเอิญมาเจอกัน
แล้วเกิดประทะกันกลางถนนนะครับ
ส่วนทางด้านนายทรัพย์ทวีก็เปิดเผยบอกว่า
ช้างป่าเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบตัว

โดยออกหากินในช่วงเย็นพบค่ำ
ส่วนสาเหตุที่ปะทะกันก็เชื่อว่า
ช้างทั้งสองกลุ่มนั้นมาเจอกันโดยบังเอิญ
หลังต้องกลับเข้าแนวคูกันช้างนะฮะ

ก็เลยมีการประทะกันระหว่างผู้นำของช้างทั้งสองกลุ่ม ผู้นำ
เหตุเนี่ยเกิดประมาณสักสี่สิบนาทีนะฮะ

ล่าถอยช้างกลุ่มใหญ่จึงพากันเดินข้ามคูกันช้าง
แล้วก็เข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

ไม่แต่สนามชายเขตปัญหาตอนนี้คือช้างเยอะ

ช้างเยอะ ไม่แต่มันเยอะจริงแองจี้ตอนนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนถึงขนาด

ไม่เพราะว่าช้างมันลงมาหากินในบ้าน เรือนคนแบบบุกปะใช่ ใช่ แต่ที่จริงเราไปบุกรุก ให้เปลี่ยนจากคำ ว่าช้างเยอะเป็นช้างมากได้ไหมเขาบอกงี้ มันช้างมาก เหรอ มัน เยอะ อืม ช้างมีเยอะ คือมันตรงนั้นเป็นเขตเอออะไรเขตเขตรอยต่อห้าอะไรเขาเรียกว่าป่า รอยต่อใช่แต่ตรงนั้นเป็นเขตรอยต่อไงไอ้เขตที่เขาบอกว่าที่มีปัญหา ป่ารอยต่ออะ เนี่ยแหละก็คือตรงนี้แหละแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ ด้วย ด้วยความที่อุดม สมบูรณ์ด้วยด้วย สถานการณ์มันแบบว่าอีหนุ่มอืม ชื่อชื่อคุณ นี่ก็เป็นช้างแล้วชาชาพาเนี่ย อ่าอ๋อเออ ค่ะ อืม อืม นมออกแล้วนม ออกมาแล้วปิดนมหน่อย ปิดนม
นมมันออกคุณมันไม่สุภาพนม
ซึ่งตรงนี้มันอุดมสมบูรณ์ปุ๊บช้างก็เลยเยอะ

บทมันจะคึกก็คึกนะที่หลังแองจิ้งเอานางเข้ามาหกโมง

อุ้ยแต่นี้เยอะมากเลยเนาะ เยอะมาก
ก็ป่ารอยต่อไงเนี่ยตรงนี้คือจุดจุดเขตป่ารอยป่ารอยต่อ
ที่เมื่อก่อนเขาบอกว่า ดูดิลูกเด็กเล็กแดงเดินกันต้องนั่งต้องนั่งดูดินั่นน่ะเห็นไหม
เต็มไปหมดเลยลูกเด็กเล็กแดงเยอะไปหมดเลย

มันเหยียบนะมันบุกบ้านคนนะเธอ

มันเหยียบคนจริงเธอลองไปสิแถวสนามชัยแถวบ้าน

ซึ่งมันเป็นมันเป็นปัญหาถึงต้องเข้าสภาเลยอะ
ว่าเราจะทำยังไงกับการควบคุมปริมาณประชากรช้างเนี่ย
มันต้องมินว่าต้องหาแบบแบ่งจัดการกันแบบที่

เมื่อก่อนมันเป็นป่าจริงจริงป่ารอยต่อเนี่ยแหละค่ะอืม

รถคว่ำตกคูน้ำรวดเดียวอะ

คือเหมือนฝนตกแล้วถนนลื่นนะคะมีคลิปไหม
สักพักหนึ่งจะปัดออกข้างแล้วก็ตกคูทั้ง
ด้านซ้ายหน้าเต็นต์รถเนี่ยเนี่ยไหน

วันเดียวเก้าคันนะคะคันนี้มีกระบะซะเยอะ

ซึ่งเรื่องนี้ชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนกันไป
ล่าสุดวันนี้เจออีกแล้วคราวนี้เป็นรถบรรทุกตกข้างทางตรงคูน้ำพลิกคว่ำอยู่นะคะ
กู้ภัยเขาก็เลยต้องรีบนำคนขับออกมาจากรถก่อนคนขับคือนายพานุรุษ
เขาได้รับบาดเจ็บที่คอแล้วก็จุกแน่นหน้าอกเขาบอกเขามาจากอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
จะเอาสินค้าไปส่งที่มีนบุรีพอถึงจุดเกิดเหตุนะคะมีพลิกอัพคันหนึ่งฉลับลื่นเข้ามา
เขาก็เลยรีบเหยียบเบรกพอเหยียบเบรกปุ๊บเท่านั้นแหละรถมันปัดเลย
ที่ถูกจุด เพราะว่าคะ เฮียเหลียงเฮียเหลียง เอาหนุ่มเขาอ่านข่าวอยู่ ไม่แต่ตรงนี้หลายคันมาก เก้าคัน

ใช่คือเขาบอกว่าปัญหามันคือตรงนี้ค่ะ
คือพื้นผิวถนนเป็นพื้นปูนขัดมัน

พอฝนตกปุ๊บต่อให้ไม่มีสารเคมีไม่มีน้ำมัน

เขาเลยบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรมากั้นหรอก
ช่วยรื้อผิวหน้าถนนแล้วทำ
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ไหม

ครูอย่างนี้เยอะมากเลย

ใช่ใช่เด็กเล็กต้องรีบ น่าสงสารมากเลย
เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้า อะไรเนี่ยไม้ภัทรเดชคือเรื่องอะไรวะ อืมค่ะ
คือเขาไปสัมภาษณ์เปิดใจกับปุ๊กลุ๊กแล้วเขาพูดถึงว่าเคยมีผู้จัดการคนหนึ่งจะกินเขา

อุ้ย เหรอ อ่าเดี๋ยวกลับมารวมดาวสาวสยาม
โอเคกลับมาที่จริงแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวกันเราเห็นว่าทุกเพจมีการนำเสนอหมดเลยนะฮะ

เขาร้องไห้เขาบอกว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นพระเอกเนี่ย
เหมือนแบบเคยโดนผู้จัดการเขาก็แบบพูดถึงผู้จัดการคนหนึ่งเป็นผู้จัดการของดาราใหญ่
จะกินเขา แล้วก็เขาไม่ได้กินก็เลยแบบว่าเขาก็เลยไปเรียนเมืองจีนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือของปุ๊กลุ๊กถูกต้องไหมหนู ก็คือรายการของแฟนเขาเองอะก็คือปุ๊กลุ๊ก
เจ้าตัวก็มานั่งเปิดใจว่าเริ่มตั้งแต่เด็กเขาโตหน้าตาที่ใช้ได้นั่นแหละ
จริงแล้วนิสัยของไม้ก็เป็นคนขี้อายแต่ หล่ออย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยล่ะ
ก็ไปประกวดนะฮะแล้วก็เข้ามาอยู่ในสารระบบของวงการบันเทิง

เขาปลอบใจ อ่าไหนลองดูขอฟังหน่อยสิมีเสียงไหมไม่มีมีไหมคะ
โลกในแง่บวกมา เราไม่อยากไม่มันมันไม่มีใครเคยรู้ว่าชีวิตผมผ่านอะไรบ้าง

แต่ชีวิตคนมันเป็นอย่างนี้แหละ คือเขาบอกว่าก่อนจะมาเจอเรื่องราวที่มัน
ไม่ใช่เพราะคนที่พาเราไปประกวดดัชชี่เนี่ยเขาต้องการอะไรที่มากกว่านั้น

ใครอะไปกินเขาอะ
เคยมีความคิดที่จะฆ่าตัวตายเธอ
แต่พอมองลงไปในสิ่งที่ทำไม่ได้

แล้วก็หันหน้า

ก็จนมาเจอผู้จัดการใหญ่ของดาราดังเนี่ย
ก็ชวนเขาไปแล้วบอกว่าอ่าไหนถอดเสื้อซิ

ก็ไม่รู้คนเขาก็ตามหากันอยู่ไงแม่
อ้าวแม่มองหน้าหนูทำไมอะ

ต้องผ่านแบบนี้ทุกคนเลยเหรอ ไม่เห็นจะต้องผ่านทุกคนเลยทุกวันนี้
ก็ไม่จำเป็นป่ะ มันอยู่ที่สมัครใจป่ะถูกป่ะเอาพูดตรงๆอันนี้พูดกลางๆทั้งนั้นที่เขาจะมาเหมาว่าคนที่พาดาราเข้าวงการบันเทิงอย่างนี้
ฉันก็ต้องมีผัวเป็นดาราหมดแล้วสิ ไม่เห็นจะมีเลยทุกวันนี้ ทุกคนก็ต้องอะสมมุติคนที่พา มีไหมคะ

อันนี้พูดในฐานะคนแบบผู้จัดกงผู้จัดการนะ

ไปเป็นเพื่อนสนิท
กับนักแสดงหญิงคนหนึ่ง

ก็คือสนิทก็คือเป็นเพื่อนสนิทนั่นแหละตอนนั้นก็เป็นแฟนกันนั่นแหละ
เออแล้วก็แบบก็เหมือนกับไปรับไปส่ง

พี่จิ๋มแกก็เลยชวนมาเล่นละครตอนนั้นน่ะ
แต่เล่นละครครั้งแรกไปถ่ายที่เขาดิน

คนอื่นเขาไหว้เขาไหว้พระไหว้อะไรกันแต่พี่ไหว้ต้นไม้ที่เขาดิน

เหมือนกันผมก็เลยไหว้ก็ครั้งแรกก็ไหว้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครแบบว่าต้องมาถอดเสื้อให้ดูนะอะไรอย่างนี้
มันก็แต่ไม้มาจากขอนแก่นไง
นึกออกปะล่ะถ้าพูดจริงคือเขาเป็นคนขอนแก่น

แต่ถ้าสมมุติทุกวันนี้อย่าไปมองภาพรวมว่า
ทุกคนจะต้องแบบว่าอย่างพจน์อานนท์อย่างเงี้ย

ก็ใช่ไงพวกฉันก็ต้องไปวน

มาดูเรื่องที่ทำให้ทุกคนสัญญาว่ายิ้มได้แน่นอน

ฉันอยากให้เธอกินจังเลย ไม่ได้สิ

ถ้าไปฟอกขนหมาสีขาวแล้วพอได้
หมาใครอยากมีหมาสีน้ำตาลนะก็

ก่อนหน้านี้คือฮาไปรอบนึงแล้วตอนที่พี่อ้ำตัดหน้ามาใช่ไหม

เออคือพี่นุ่นเขาบอกว่าทำไมเหมือนเดิมไม่

กำลังจะบอกเหมือนกันว่านี่น่าจะเป็นการเปลี่ยนทรงผม

ปกติจะเห็นพี่นุ่นผมทรงเดิมตลอดเลยเนาะ

เพราะนางบอกเลยว่านางนางใช้อยู่ตลอด

เขาเป็นคนผมสวยมากนะ ขึ้น ใช่ใช่ใช่

สระหัวครึ่ง สระผมครึ่งหัวใช่

น่ารักมากเลยเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบ

พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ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

ดู โดมนี่คือโดมตากล้องไม่ใช่โดมประกอบลำนะ

เธอแต่ก็อายุอนามก็เยอะแล้วเอาตรง
ก็ไม่ได้ แจ็คชอบ ไม่ไอ้แจ็คอะรู้ไหมเธอทำไมมันถึงมารู้จักกับเรา มันรู้จักกับฉัน เพราะ แจ็คไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คทะลึ่ง เขาชอบจับจับ อ่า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

เอาละฮะแน่นอนวันนี้ข้อดีของเราก่อนจะจากกันวันนี้ก็คือ
มันก็ไม่ได้อันตรายแต่ฝนก็ยังตกหนักอยู่นะฮะ
ส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่ตอนนี้กำลังเจอน้ำท่วมกันอยู่
กลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้อะมิ้นไปไทยรัฐนิวโชว์ต่อ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีครับสวัสดีครับ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา